มาต่อกันที่นักแสดงหนุ่มกันนพัฒน์กันบ้างดีกว่า
และล่าสุดทุบกระปุกออมสินนะคะมูลค่ากว่าสิบล้านบาท
ซื้อบ้านที่จังหวัดสุพรรณบุรีให้กับคุณพ่อคุณแม่
ซึ่งเจ้าตัวเผยนะคะว่ามีส่วนช่วยในการออกแบบอยู่พอสมควร
แต่ส่วนใหญ่จะให้พ่อและแม่เป็นคนเลือกว่าชอบแบบไหน
ส่วนตัวลึกแล้วมองอนาคตว่าอยากใช้บ้านหลังนี้เป็นเรือนหอมันซะเลย

แต่มันติดอยู่ตรงไหนรู้ไหม ใบตองตรงที่ตอนนี้ไม่มีสาวคนไหนเข้ามาครอบครองหัวใจก็เท่านั้นเองล่ะค่ะ ตรงไหน ล่ะไม่ไม่ได้ใหญ่มากครับก็คือตามพื้นที่ที่มีฮะแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นบ้านหลัง
หนึ่งที่เราอยากให้พ่อแม่มีความสุขมากๆเราตั้งใจทำมานานแล้วตั้งใจทำมาตั้งแต่สองปีที่ผ่านมา
แต่ว่าเรามาปลูกบ้านที่กรุงเทพก่อนก็เลยแบบต้องเก็บเงินอีกพักหนึ่งเพื่อจะได้บ้านหลังนี้
ออกแบบมีส่วนร่วมออกแบบครับแต่ว่าหลักให้คุณพ่อคุณแม่ออกแบบ
เพราะว่าเดี๋ยวเราออกแบบเองปุ๊บเนี่ยก็จะแบบสมัยใหม่เกินไปอะไรอย่างนี้ครับ

ก็ประมาณไม่เกินครับไม่เกินไม่เกินสิบล้าน

หรือว่ามีหรือว่ามีหลัง
จริงใจตั้งใจว่าจะเป็นหลังนี้แหละ

ยืนยันตลอดว่าไม่รีบนะคะแต่ว่าก็ไม่เคยห่าง
ไม่เคยห่างไม่เคยหายเลยสำหรับหวานใจนะคะ
ตอนนี้เนี่ยถือว่าครองสถานะโสดแบบจริงจัง
แต่ว่าหลักปักฐานเขาเรียกว่าอะไร
การลงหลักปรักฐานเนี่ยค่อนข้างจะแน่นแล้วนะ

ริงนะเพราะว่าตอนนี้มีเรือนหอแล้ว